สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้นเดือนแบบนี้นะคะเบาใจได้ค่ะ
เพราะว่าฟ้าเปิดฝนน้อยกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่ายกเว้นภาคใต้ค่ะคุณผู้ชมที่ยังคงมีลมเนี่ย
หอบนำความชื้นนะคะเข้ามาปกคลุมทำให้เกิดเป็นก้อนเมฆ
แล้วก็มีฝนตกลงมานะคะคาดว่าฝนเนี่ยจะตกราวๆ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
จากการตรวจสอบนะคะเราคาดว่าในกลางเดือนนี้
คุณผู้ชมจะต้องเจอกับฝนตกหนักค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องบริเวณภาคใต้นะคะ
เตรียมตัวรับมือกับฤดูน้ำหลากนะคะ
ในขณะที่พี่น้องภาคตะวันออกแตกต่างกันค่ะ
เพราะว่าปีนี้คาดว่าน้ำอาจจะน้อยเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรเตรียม
ตัวรับมือกับภัยแล้งค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ดูไบค่ะ ไปดูการปล่อยปลา แต่ไม่ใช่การปล่อยปลาน่ารักน่ารักธรรมดานะคะ เป็นการปล่อยปลาฉลาม
กลับคืนสู่ระบบนิเวศค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าปลาฉลามพวกนี้ชอบไปติดอวนชาวประมง
ทำให้จำนวนของพวกมันน้อยลงเรื่อยๆ
พวกนักวิทยาศาสตร์นะคะก็ต้องเพาะพันธุ์ปลา
แล้วก็ปล่อยปลาฉลามลงสู่ทะเลแบบนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ